คุณผู้ชมครับไปที่ปราจีนบุรีผู้ชายคนหนึ่งเขาชวนเพื่อนไปทำอะไรกินกัน
ริมแม่น้ำแล้วก็พากันลงไปเล่นน้ำ
เขาต้องการจะโชว์เพื่อนว่าเขาดำน้ำอึดมากแล้วก็ลงไปดำ
เพื่อนก็คงคิดว่าเออดำน้ำนานจริงเนอะนะฮะสักพักหนึ่งหายไปคุณผู้ชม
ดำน้ำอึดกลายเป็นว่าเขาสิ้นลมหายใจอยู่ใต้น้ำโอ้โห
แล้วเพื่อนไม่เห็นก็นึกว่าดำน้ำอึดไงมันก็อึดนานเกินไป
เพื่อนบอกเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันนานเกินสุดท้ายต้องไปตามคนมาช่วย
งมกันอยู่สองชั่วโมงเจอศพคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่แม่น้ำแควร์หานุมานบ้านปากร่วมตะบนสะพาน

นายประธานไทยประโคนอายุสี่สิบสามปีแล้วนะฮะ
เขาก็เป็นหนึ่งในคนที่ไปร่วมวงกับเพื่อนสี่คน
ช่วงบ่ายตัวเขากับเพื่อนก็ไปกัน
นั่งเอาไก่ไปต้มกินกันที่บริเวณชาย
เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นริมตลิ่งมันจะมีชายหาดนิดหนึ่งเนอะ
หาดทรายริมตลิ่งนะครับของแม่น้ำนี้
ก็พากันไปนั่งกินกันไปบางคนก็เล่นน้ำกันไป
ประมาณสักบ่ายสามโมงรู้สึกว่าอากาศร้อนนะ
บางคนก็ลงไปเล่นน้ำอาบน้ำคลายร้อน
บางคนก็ขึ้นมากินต้มไก่กัน
นายนิคมอายุห้าสิบสองปี
ไหว้ลงไปจุดที่ลึกที่สุดคือกลางแม่น้ำ
ดูแล้วกันนะนี่ข้าดำน้ำอึดมากเลยนะ
เดี๋ยวจะลงไปให้ดูตอนแรกดำไปปุ๊บโผล่มาครั้งหนึ่ง
เพื่อนก็เอออะว่ายน้ำเป็นก็ดำน้ำไป
เองอึดก็รอดูอะ เออ รอดูไปเพื่อนก็กินต้มไก่กันไปสี่คนที่ริมตลิ่ง
สักพักหนึ่งเอ๊ะทำไมมันนานจังนี่ดำน้ำอึดขนาดนี้เลยเหรอ
สักพักนึงเออมันไม่โผล่มาเลยอะมันนานเกินไปก็ตกใจหากันครับ
หาไม่เจอต้องวิ่งไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งกู้ภัยมาช่วยครับ
นะฟังเสียงเพื่อนหน่อยฮะ แกลงไปเล่นน้ำของแก อืมแกบอกแกดำน้ำ
ดดำน้ำอึดนะ อืมครับผมแล้วทีนี้ ก็เลยเออแกก็ลงไปกันเรื่องของแกเพราะว่าแกก็บอกอยากจะลงน้ำอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแกโผล่มาแล้วรอบหนึ่งแกมาลูบหน้า แล้วแกก็ดำไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็หายไปเลย ไม่เห็นโผล่อีกที ประมาณสามอืม นานไหมคะ นาทีไม่เห็น
ผมก็เลยตกใจว่าเฮ้ยดำดำผิดปกติแล้วอย่างนี้ก็เลยพากันไปงมอยู่สี่คน งมหา มันน้ำมันลึกผมงมไม่ได้หรอก
กำลังผมไม่ถึงไม่พอ
สุดท้ายนะเขามาดำจนเจอพี่เบิร์ต
พี่ต้องผิดปกติตั้งสักสองนาทีได้แล้วครับ
นาทีนึงก็ถือว่าปอดแข็งแรงมากแล้วฮะ
ทีก็ด้วยความที่ผู้ตายเขาบอกว่าเขาดำน้ำอึดไงฮะ
เพื่อนก็เลยไม่ได้แบบเอกใจในช่วงแรกนะฮะ
สุดท้ายงมร่างขึ้นมาได้ผ่านไปสองชั่วโมงนู่น
ไปอยู่ก้นแม่น้ำนู่นห่างฝั่งไปสักสิบเมตร
แต่ว่าจุดนั้นมันลึกมากค่ะมันอยู่กลางน้ำเลยแหละนะฮะ

แต่ว่าญาติเขาไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ